ไปอีกหนึ่งที่นะครับที่นั่นเขาก็ฮือฮาเหมือนกัน

ชาวบ้านเขาก็ไปกันเยอะนะครับ
เขาเรียกกันว่าต้นคุณย่าครับ
นี่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา

ที่บ้านสรรปานาดพากันไปนำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้ต้นนุ่น
หรือชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกว่าต้นคุณย่า
ที่ยืนต้นให้ความร่มรื่นอยู่ภายในธรณีสงฆ์กู่ป่าแดง
ซึ่งเป็นวัดร้างที่มีอายุกว่าห้าร้อยปีท้ายหมู่บ้านสันป่าหนาดนั่นแหละครับ
ชาวบ้านนะเขาว่ากันว่าต้นนุ่นหรือว่าต้นคุณย่าเนี่ย
เก่าแก่พอกับวัดเลยแหละคือมีอายุมากกว่าร้อยปี
ลักษณะต้นเป็นยังไงสูงนะสูงเนี่ยยี่สิบเมตร
ขนาดความใหญ่ประมาณสักสามคนโอบได้
แถมมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับผู้หญิงคือยังไงอะ
คือจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรลักษณะนั้น
ชวนให้จินตนาการเหมือนเออเป็นผู้หญิงจริง
แล้วก็เขาเชื่อกันแน่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่
ภายในต้นไม้แห่งนี้แล้วก็คอยปกปักรักษา
แล้วก็ให้โชคกับผู้ที่มากราบไหว้สักการะ
แต่ว่าก็ว่าเถอะมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
ยังไงซะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ถูกต้อง